แต่ว่ามีการเกิดเหตุแผ่นดินไหวระลอกใหม่
ขนาด ห้าจุดสาม ที่ไต้หวันขึ้นอีกครั้งหนึ่งครับ

ยังคงพบสัญญาณชีพของผู้รอดชีวิต

พังถล่มลงมาก่อนหน้านี้ครับ
กู้ภัยไต้หวันยังคงทำงานแข่งกับเวลา

เมื่อช่วงเช้ามืดของวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ

ยังคงพบสัญญาณชีพของผู้รอดชีวิตอยู่
คาดว่าน่าจะช่วยเหลือผู้รอดชีวิตได้เพิ่มเติม
อีกอย่างน้อยเจ็ดคนในเช้าของวันนี้
แม้ว่าเหตุตึกถล่มจะผ่านมานานกว่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็ตาม

ทางด้านของกู้ภัยก็สามารถช่วยเหลือผู้รอดชีวิต

โดยเป็นชายหนึ่งคนแล้วก็หญิงสองคน
แล้วก็เด็กผู้หญิงวัยแปดขวบอีกหนึ่งคน
ซึ่งปฏิบัติการในเช้าวันนี้ทีมกู้ภัยจะใช้เครื่องมือหนัก
แล้วก็เครนในการบรื้อผนังด้านนอกของอาคาร

ที่ยังคงติดอยู่ในซากของอาคารเพิ่มเติม
ทั้งนี้สำนักข่าวท้องถิ่นของไต้หวันก็รายงานว่า
นับตั้งแต่เกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
มีการพบผู้เสียชีวิตในเมืองไทยนานของไต้หวันแล้ว สี่สิบสอง คน
และยังคงมีประชาชนไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยคนติดอยู่ใต้ซากของอาคาร
ขณะที่วันนี้เมื่อช่วงเจ็ดโมงที่ผ่านมานะครับตามเวลาท้องถิ่นของไต้หวัน
เกิดเหตุแผ่นดินไหวระลอกใหม่ครับขนาด ห้าจุดสาม ที่เทศมณฑลหัวเหลียนทางภาคตะวันออกของไต้หวัน
หลังเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ